คุณผู้ชมฮะเรื่องของการหาเสียงกันบ้างนะครับ
เมื่อวานบิ๊กตู่ก็ลงหลายพื้นที่
แต่ว่ามีจุดหนึ่งที่ก่อนบิ๊กตู่จะลงไป
มันเกิดเหตุการณ์เขาว่าเป็นรางหรือเปล่า

เพราะว่ามีบางอย่างร่วงลงมานะฮะ
นี่แหละครับกลายเป็นจุดอันตราย
ที่มีบางอย่างมันร่วงหล่นลงมานะฮะ
ที่โรงพยาบาลจุลาลงกรสภากาชาติไทย
ซึ่งเขาก็ไปโยงเรื่องของการหาเสียงของลุงตู่

เพราะอีกไม่กี่นาทีลุงตู่จะมาหาเสียงที่สวนลุมแล้ว

ครับแล้วลุงตู่ไปประมาณนี้แหละ

แผ่นเมทัลชีสบริเวณอาคารก่อสร้าง
โรงพยาบาลจุฬาลงกรมันร่วงลงมาคุณ
แผ่นระหว่างที่นำขึ้นเชือกชักรอกขึ้นไปนะฮะ
ขนส่งขึ้นไปด้านบนระหว่างการก่อสร้าง
แต่คุณผู้ชมฮะสิ่งที่น่าตกใจคือ

เป็นบุคลากรของทางโรงพยาบาลสามคน
และอีกหนึ่งคนเป็นเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัย
อยู่ด้านล่างด้านล่างนะฮะแล้วก็มีรถของตำรวจ
ได้รับความเสียหายทั้งคันแล้วครับ
ทีนี้คนโยงไปนะว่าเพราะลุงตู่จะมาแถวนี้หรือเปล่า

จากนั้นลุงตู่พลเอกประยุทธ์จันโอชา
แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพักรวมไทยสร้างชาติ

ลงพื้นที่พบปะประชาชนที่มาออกกำลังกายที่สวนลุม
ก็โชว์ลีลาโชว์ความฟิตซะหน่อยนะครับ
เกือบไอ้นี่แล้วนะคุณนะเกือบหงายนิดหน่อยนะต้องมีการประคองไว้นิดหนึ่งนะฮะ
คุณผู้ชมหลังจากเตะตะก้อเสร็จลุงตู่ก็ไปปั่นเรือเป็ด
โอ้โหเพิ่มพลังขาแล้วฮะปั่นเรือเป็ดวนรอบสระหนึ่งรอบ
นี่พร้อมกับยกมือสองข้างชูสองนิ้วเป็นสัญลักษณ์ของเบอร์ ยี่สิบสอง นั่นเองนะครับ

นี่นะฮะแม่ปั่นเรือเป็ดนะฮะ
จากนั้นจากสวนลุมก็ไปเยาวราชคุณทักทายพ่อค้าแม่ค้าประชาชน
ร้านลูกชิ้นปลาร้านดังของเยาวราช
แต่กินยังไม่ทันหมดชามเลยต้องรีบลุกจากเก้าอี้

เลี่ยงฮะเลี่ยงการเผชิญหน้ากับคุณชูวิทย

เออเอาโทรโข่งมาตะโกนเรียกหานายกบิ๊กตูลุงตู่
จะถามหาจุดยืนเรื่องกัญชา
ทำไมถึงยอมให้นายอนุทินปลดล็อกกัญชาเสบรี

เพราะว่าบิ๊กตู่รีบขึ้นรถ

วันนี้พูดเยอะแล้ว ก็เลยไม่เจอกันนะครับ
ขณะที่ก่อนหน้านี้คุณชูวิทย์มาดักเจอนายกนะฮะ
คุณชูวิทย์ก็ไปคัดค้านนโยบายกัญชาเสรีที่ถนนเข้าสาร
โอ้โหแต่ตรงนี้นะคุณเดือดมาก

เพราะว่าเมื่อวานมีการจัดกิจกรรมวันกัญชาโลกใช่ไหม
แล้วเขาทีแรกเขาจะจัด
จัดใหญ่แต่ยกเลิกไปแต่ก็มีกลุ่มคน
ที่เขาสนับสนุนเรื่องกัญชา มาอยู่ที่ถนนข้าวสาร

ไม่เป็นไรพี่ ของรัฐบาลจะทำอีกพี่ คนนี้ทำมานี่ลุงตู้ ไม่เป็นไร มันเล็ง
ครอบครัวเขาตายอะพี่ใครดูแลถามหน่อย ป่วยพี่ พี่เอาแต่ได้
เวลาต่อสู้กันมาเนี่ย ก็หาหมอรักษาไม่ได้นี่ ไปไป นี่เมียแฟนเขาก็ป่วย บ้านผมไม่เดือดร้อน ไม่ออกมาเลย สี่สองศูนย์วันนี้ ของโลกครับ สุราก้าวหน้าใช่ไหมครับ พวกกู

ผมไม่อยากดูดบุหรี่ไฟฟ้าครับ ใช่ เออ
คือเมื่อวานก็มีทางสาธารณสุขลงพื้นที่เข้าสารนะ
ในการตรวจเรื่องของการจำหน่ายกัญชาให้ถูกกฎหมายเนี่ยนะฮะ
และมีทั้งคนที่ไม่สนับสนุนกัญชา
และคนที่สนับสนุนกัญชาไปอยู่ตรงนี้นะฮะ

ส่วนที่ปฐุมธานีนะคุณนะมันมีเหตุครับ
มีตำรวจสพลำลูกกาได้รับแจ้งเหตุคนร้ายใช้ขวดแก้วปลาเข้าไปในบ้าน
ของผู้สมัครสอสอพักเพื่อไทยเขตเจ็ดก็คือนายยงยุทธ์มั่นบุพชาตินะครับ
ที่เกิดเหตุพบภรรยาแล้วก็ลูกชายของนายยงยุทธ์อยู่ภายในบ้านนะฮะ
แล้วก็มีเศษขวดแก้วสีเขียวแตกระจายอยู่บริเวณลานจอดรถในบ้าน
โดยภรรยาของผู้สมัครเนี่ยบอกว่าขณะเกิดเหตุไม่มีใครอยู่ในบ้านนะครับ
กลับมาก็พบว่ามีขวดมีเศษแก้วแตกกระจายอยู่เต็มหน้าบ้านและบนหลังคา
เพื่อนบ้านเล่าให้ฟังว่าเห็นคนร้ายเป็นชายอายุเกือบสี่สิบปี
ไม่สวมหมวกกันน็อกขี่มอเตอร์ไซค์มาปลาขวดได้ยินเสียงปลาขวดเหมือนสองครั้งนะฮะและก่อนหน้านั้นลูกชายของ
เห็นผู้ชายผมเกลียนมาดูลาดลาว คาดว่าเป็นเรื่องของการเมืองแน่ๆที่พ่อเขาเนี่ยเป็นผู้สมัครสสนะครับเบื้องต้นก็ไปแจ้งความ